ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
โดยแชมป์ทั้งสี่รุ่นนะคะมีทีมตะลุนบอลค่ะได้แชมป์ในรุ่น เจ็ดถึงแปด ปี
ทีมทหารกีฬาบีนะคะในรุ่น เก้าถึงสิบ ปี
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะคัดเยาวชน ห้าสิบ คน
ก่อนที่จะคัดเหลือ แปด คนไปฝึกทักษะกับทีมเจ้าบุญทุ่มที่ประเทศสเปนค่ะ